วันนี้ไม่ได้มีการจัดกิจกรรมใดของกลุ่มทวงคืนผืนป่าดอยสุเทพครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ออกมาร่วมกันแสดงพลังไปแล้ว
แล้วก็ให้เวลากับท่านนายกในการแก้ปัญหาประมาณ๑สัปดาห์ครับ
ส่วนฝากฝั่งการเมืองออกมาชื่นชมกับการกระทำนี้ด้วยครับ
นายวัฒนาเมืองสุขนะครับแกนนำของพรรคเพื่อไทยโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่นชมชาวเชียงใหม่ที่ร่วมกันแสดงพลังอย่างกล้าหาญปกป้องผืนป่าดอยสุเทพบ่งบอกถึงนัยยะสำคัญว่าแม้จะมีการชุมนุมทางการเมืองเกินกว่าห้าคน
ซึ่งถือเป็นความผิดตามคำสั่งหัวหน้าคอสชก็ถือว่าก็ไม่มีใครกล้าดำเนินคดี
แต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือคนไทยกล้าออกมาทวงสิทธิ์ของตัวเองเพียงบางเรื่อง
แต่หลงลืมที่จะทวงคืนสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านะฮะนำไปสู่การปกป้องสิ่งที่เหลือทั้งหมดนั่นก็คือประชาธิปไตย
พร้อมระบุว่าหากคนไทยเห็นว่าประชาธิปไตยที่หายไปมีค่าไม่น้อยกว่าผืนป่าที่แหว่งไป
เราคงจะได้ร่วมกันทวงคืนศักดิ์ศรีเจ้าของประเทศกลับคืนมาได้เร็ววัน
ซึ่งวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อเรียกร้องเรื่องนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยครับ
ส่วนท่าทีของกลุ่มทวงคืนผืนป่าดอยสุเทพวันนี้ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรนะครับ

แล้วก็ให้เวลากับท่านนายกรัฐมนตรี
ดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องนี้หนึ่งสัปดาห์
ซึ่งยืนยันต้องลื้อถอนบ้านพักที่ลุกล้ำผืนป่าเท่านั้น
เช่นเดียวกันกับสำนักงานสารยุติธรรมที่ทางโฆษกศาลยุติธรรม
ออกมาย้ำว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามการตัดสินของท่านนายกรัฐมนตรีและก็ฝ่ายบริหารครับ